มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
ออกมาเชิญชวนให้ฝ่ายของครูปรีชาและพวกไปพบ
หัวหน้าคณะคอสชด้วยกันเพื่อให้หัวหน้าคณะ
คอสชใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่ในการจัด

จะได้ไม่ต้องไปร้องเรียนกับหน่วยงานอื่นให้วุ่นวายนะครับ
ครูปรีชาก็มีท่าทีในเรื่องนี้ออกมานะครับ
โดยไม่ตอบรับแล้วก็ไม่ปฏิเสธ
บอกว่าขอไปปรึกษากับทนายความก่อน

สัปดาห์ที่ผ่านมานายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือแผน
เดินหน้าไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่าง

และฟ้องร้องดำเนินคดีกับตำรวจที่ทำคดีหวย สามสิบ ล้าน

เดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชา
ว่าครอบครัวของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ต้องการให้ครูปรีชาพยานและกุญสือทุกคน
เดินทางไปยื่นหนังสือต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคอสชให้ตรวจสอบโดยใช้อำนาจแบบพิเศษ
ก็เห็นเขาไปร้องทางหัวหน้าคอสชอยู่แล้วนี่ในแผนนะ

ให้ใช้อำนาจพิเศษในการสืบหาข้อเท็จจริงคดีนี้

ถ้าเกิดว่าใครที่มีร่วมขบวนการที่ผิดเนี่ย
จะได้ดำเนินการเพิ่มไปอีกนะครับ
ไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไม่ได้เคารพเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะ
เพราะว่าเมื่อสืบเสร็จเนี่ยโดยใช้อำนาจพิเศษเสร็จ
ก็ต้องส่งอัยการแล้วส่งฟ้องศาล
แม้ครูปรีชาจะยังไม่ตอบรับข้อเสนอในทันที
แต่ขอปรึกษาทนายความส่วนตัว
ก่อนจะตอบรับคำเชิญชวนหรือกำหนดทิศทางต่อไปจากนี้
พร้อมยอมรับว่าไม่ทราบเรื่องที่ทนายสิทธาโพสต์
เพราะทีวีที่บ้านเสียอีกทั้งยังไม่ได้ดูโทรศัพท์
จึงไม่ได้ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้น
ยังไม่เห็นข่าวนะ เพราะว่าที่บ้านทีวีเสียไง ถ้าถ้า
ถ้าเป็นจริงครูจะโอเคไหม

งานนี้ทนายสิทธาไม่เชื่อว่าครูปรีชายังไม่ทราบเรื่องนี้
แม้ว่าหลังจากโพสต์ข้อความออกไปไม่ได้ติดต่อครูปีชา
และครูปีชาก็ไม่ได้ติดต่อกลับ
แต่มองว่าข่าวนี้ดังไปทั้งประเทศ
ครูปีชาน่าจะพอทราบแล้วและไม่ได้คิดว่าจะประสานงานไปโดยตรง

เพราะอีกฝ่ายไปร้องหัวหน้าคอสช.

เพื่อใช้อำนาจพิเศษตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนกรณีที่ครูไม่รู้เรื่องไม่อะไร
จริงๆแล้วข่าวเนี่ยมันค่อนข้างจะดัง

ท้าให้ อยากจะร้องหลายที่ก็เนี่ยไปหานายกด้วยกันเลย
แล้วก็ให้ใช้อำนาจพิเศษตรวจสอบข้อเท็จจริง

ไม่เพียงเท่านั้นทนายสิทธายังย้ำว่า
ที่โพสต์อยากให้คดีหวย สามสิบ ล้านจบแบบวินวิน
คือการพิสูจน์ความจริงไม่ใช่การแบ่งเงิน

ให้ทั้งสองฝ่ายยอมรับการตรวจสอบจากคอสช.
จะได้ไม่บานปลายร้องเรียนไปทั่ว
ที่สำคัญไม่ทำให้สังคมสับสนไปมากกว่านี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน